เพราะว่าลูกคนนี้คลั่งยาเสพติด

แล้วก็ใช้มีดฟันพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต
และอย่างก็ใช้มีดฟันแม่แท้

เพราะแม่เข้าห้ามแล้วถูกฟันหัวเลย

ต้องเข้าไปควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุนะครับ

เนี่ยช่วงการควบคุมตัวนั่งลงนั่งลง

คือตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
จับกลุ่มนายสามารถซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
หลังหลบหนีเข้าไปในป่าห่างจากบ้านที่เกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วครับ
เพราะว่านายสามารถมีอาวุธมีดติดตัวมาด้วย
เจ้าหน้าที่เตรียมอุปกรณ์เหล็กง่ามเหล็กอะไรต่างนะครับ
กระทั่งสามารถควบคุมตัวนายสามารถได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพบ้านหมอได้รับแจ้ง
พบผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ
ก็เข้ามาตรวจสอบบริเวณหน้าบ้านพบกองเลือดจำนวนมากนะครับ
ภายในบ้านน่าสลดใจไปพบศพของนายสุวรรณประสมสุขอายุ หกสิบสอง ปี
คุณลุงสุวรรณถูกของมีคมฟันหลายแห่ง
นอนคว่ำหน้าเลือดไหลนองพื้นนะฮะ
ส่วนนางสำรานจิตงามอายุห้าสิบเจ็ดปี
คุณป้าสำรานถูกของมีคมฟันที่ศีรษะเป็นแผลชะกัน

ถูกฟันที่ศีรษะถูกฟันที่ลำตัวหลายแห่ง

หายใจรวยรินอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านหมอ
และคุณป้าสำรานเป็นแม่แท้ของผู้ก่อเหตุนะครับ
สอบสวนทราบว่านายสามารถผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นลูกเลี้ยงของนายสุวรรณผู้ตาย
แล้วก็เป็นลูกแท้ของคุณป้าสำราน
มีรายงานว่านายสามารถพกปืนติดตัวด้วยนะ
ตำรวจจึงนำกำลังพร้อมอาวุธครบมือ
ปิดล้อมบ้านเพื่อจับกลุ่มและเข้าตรวจค้นตามห้องต่างๆในบ้าน
แล้วก็ในป่าข้าวโพดข้างบ้านไม่พบตัวครับ
ก็ต้องระดมกำลังกันการไล่ล่า
กระทั่งล่าสุด สิบโมงเช้าที่ผ่านมา
พบนายสามารถที่ป่าหลังบ้าน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่า สิบห้า นาทีถึงยอมมอบตัว
นายสามารถเมื่อถูกควบคุมตัวให้การสับสนฮะ
บอกว่าตัวผมเองไม่ได้ฆ่าพ่อเลี้ยง
รับว่าก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้าเข้าไป
แต่ไม่ได้ฆ่าคนตายนะ
อะไร อ๋อใช้ติ้ว อะไรทำไมฆ่าเพราะอะไร เจล ไม่ใช่ไอ้ตรงเนี้ย ตรงไหนอะ ไม่ทำไมถึงตีอะ ตีแม่เพราะอะไร ไม่ทำไมถึงตีพ่อตีแม่ พี่เคลียร์บอกให้เคลียร์เลยคนคนเคลียร์ให้หมดอย่าถอยรถตำรวจเข้ามา ใช้ดิวตีดิวตีหน่อยครับตีเยี่ยงยังไงกันอยู่เนี่ย เสพแบบ เสพยาป่ะ อ่าเนี่ยเขาให้การไม่ค่อยรู้

สภาพของแม่ที่นอนจมกองเลือด
ตอนนั้นเชื่อว่าพี่ชายก่อเหตุแน่นอน
เพราะบ้านของเขาไม่มีใครเข้ามาได้นอกจากตัวพี่ชาย
พี่ชายเสพยาบ้าถูกจำคุกมาหลายรอบแล้ว
ปกติพี่ชายก็ไม่เคยทะเลาะกับแม่นะ

ตำรวจก็ต้องสอบสวนดำเนินคดีนายสามารถ
ผู้ก่อเหตุตามกฎหมายต่อไปนะครับ